เป็นไวรัลที่กำลังถูกพูดถึงในโลกโซเชียล
โต๊ะโต๊ะนี้คุณ มันคือโต๊ะเล่นพนันเนี่ยคุณ เป็นตารางตารางอยู่ ค่ะ อืม
เห็นชัดเจนเลยว่าเป็นโต๊ะพนันนะครับ
แล้วก็ระบุข้อความบอกว่าลนต่อหน้าต่อตา
มันคือมันคือคือคือเก็บด่วนพี่มาเป็นคันรถเลย
รีบจ๊าด ฮ่ามันคือโต๊ะอะไรนะ
ทุกคนไปตอบเสียงเดียวกันแล้วครับโต๊ะพนัน
ไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่ไปยึดอะไรมาหรือเปล่านะฮะ
พร้อมตั้งคำถามว่าไหนแถลงว่าไม่มีบ่อน
หลังจากเจ้าหน้าที่ลงตรวจพื้นที่ต่างๆหลายครั้งแล้ว
และไอ้โต๊ะเนี่ยที่มันหล่นอยู่กลางถนนเนี่ย
เอามาจากบ่อนไหนนะครับ
ก็ต้องดูนะสืบต่อว่าโต๊ะนี้เป็นโต๊ะที่เจ้าหน้าที่ไปยึดมา

หรือว่าเป็นโต๊ะที่พวกนักพนันเคลื่อนย้ายกันเอง
เออนะฮะมันมัน ออกมาให้เห็นตำตาแบบนี้นะครับ